ตอนนี้รัฐบาลใช้นโยบายในการควบคุมราคาน้ำมันกันอยู่
แต่ว่าราคาน้ำมันตลาดโลกนั้นยังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ทำให้อาจจะมีเงินไม่พอจำเป็นต้องกู้เงินเข้ามา
การรักษาเสถียรภาพของราคาน้ำมัน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเงินในกองทุนอาจจะไม่พ
ก็ต้องมีหามรือกันกับกระทรวงการคลังว่าจะกู้เงินมาเสริมสภาพคล่องหรือไม่
คาดว่าสิ้นปีนี้น่าจะเสร็จประมาณเดือนพฤศจิกายนครับ
ทางนี้ก็ยังมีวงเงินกู้เดิมที่สามารถที่จะเริ่มเบิกมาได้ประมาณเดือนตุลาคม
แต่คาดว่าในสิ้นปีนี้เงินกองทุนน้ำมันอาจจะติดลบอยู่ที่ เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนล้านบาท
ปัจจุบันติดลบอยู่ หกหมื่น ล้านบาท
ก็อาจจะต้องมีการกู้เงินมาสมทบเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร

ส่วนเรื่องของการช่วยเหลือกลุ่มคนใช้เบนซินกับกลุ่มป่อบาง
วินรถจักรยานยนต์หรือว่าเกษตรกรตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการหารือ
ซึ่งคาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในเดือนนี้ครับ